ฟังอีกท่านหนึ่งนะฮะท่านนี้เนี่ยฝากบอกไปถึงเสียแป้ง
ถ้าเสียแป้งดูอยู่ ถ้ากลัวความไม่ปลอดภัยมามอบตัวกับท่าน
ยังไงก็จะไม่ตาย ท่านเรวัตกลิ่นเกษรฮะ ใครคะ อ่า
กูไม่มีหน้าที่จะต้องมากล่อมมึงอยู่แล้วไอ้หนูนะครับ
หนึ่งหนูไม่มั่นใจเลยว่าระหว่างถูกไล่ล่าเนี่ยหนูจะโดนวิสามัญหรือเปล่า
นี่ประเด็นสำคัญที่สุด ถ้าพรรคพวกแป้ง หรือใคร
ส่งข่าวถึงแป้งได้ก็บอกก็ได้ติดต่อมาที่อาเรวัตเนี่ย
ผมจะลงไปรับตัวเองเข้ามามอบตัวสรุป
มีคนพร้อมรับมอบตัวหลายคนเหลือเกิน ทุกผู้ชมครับ
พลโนโทเรวัตกลิ่นเกษรนะฮะอดีตผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับพูดถึงเรื่องของเสียแป้งนะฮะ
ก็เหมือนที่ท่านฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็บอกว่าตัวเอง
เป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะฮะจะหมดวาระปีสองห้าเจ็ดศูนย์
ขอเอาตำแหน่งนี้เป็นเครื่องการันตี และขอให้เสียแป้งออกมาพูดความจริงให้หมด
ส่วนตัวเข้าใจว่าเสียแป้งคงจะแค้นมาก เพราะถ้าเป็นตัวเองก็แค้นเหมือนกัน
ทำผิดด้วยกัน ทำไมโดนอยู่คนเดียว แต่การจะหนีการไล่ล่าของตำรวจ มันไม่ใช่เรื่องดี
และไม่แนะนำให้ทำ พลตำรวจโทเรวัตนะฮะยังบอกว่าต้นเรื่องจริงๆแล้วเนี่ย
มันคือกรมรัชธรรมนะฮะของเรื่องนี้เนี่ยนะฮะแต่กลับปิดปากเงียบทั้งที่ตัวเองเป็นคนสร้างเรื่อง
สุดท้ายทุกอย่างมาลงที่ตำรวจตำรวจกลายเป็นจำเลยของสังคม
แต่ยุทธการที่ตำรวจใช้ปิดล้อมป่าเพื่อจะล่าเสียแป้งเนี่ยตรงนี้ท่านก็คิดว่าก็ทำถูกแล้ว
และกรมราชทัณฑ์นะเงียบเลยตัวสร้างเรื่องเลย คุณน่ะนะครับ
ตำรวจ เนี่ยเป็นจำเลยสังคมไปอีกโดนด่า โดนด่าว่าไร้ฝีมือ
แต่ว่าผมมองยุทธการที่ผ่านมาเนี่ยที่ใช้กำลังเข้าไปปิดล้อมเพื่อเคลียร์พื้นที่ในป่าเขา
อย่างนี้ก็ถูกแล้ว นะครับ แล้วก็ พอรู้ว่าไม่มีเขาก็ถอนกำลังก็ถูกแล้ว
ส่วนที่เสียแป้งบอกวันนั้นปะทะกับเจ้าหน้าที่บนเขาบรรทัศน์นะครับ
แล้วก็ตัดสินใจไม่ยิงเจ้าหน้าที่เนี่ย ค่ะ ท่านเรวัตบอกว่า
ก็ถ้าวันนั้นเสียแป้งยิงตำรวจเชื่อว่าคงไม่รอดเหมือนทุกวันนี้
เพราะคงถูกไล่วิสามันเหมือนกันที่สำคัญเรื่องนี้ ไปถึงนายมนตรีแล้วนะฮะ
นายมนตรีเนี่ยก็ขอให้มอบตัวเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ใช่คดีเล็ก
อยากให้เสียแป้งมาเข้าสู่กระบวนการ เพราะถ้าเกิดติดคุกเชื่อว่าติดไม่นาน
ถ้าออกมายังสามารถทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านหรือประชาชนได้
เพราะเท่าที่เห็นก็ถือว่าเป็นคนใจถึงเอาเพื่อนเอาฝูงเอาพวกเอาพ้อง
อายุก็เพิ่งสามสิบเจ็ดปี แต่ตอนนี้คดีเพิ่งชั้นต้นนะ
กำลังรอฟังสารอุทธรณ์อยู่แต่ว่าเสียแป้งก็หนีไปซะก่อน